เหตุเกิดในงานแต่งงาน
ฝั่งที่เป็น แม่เจ้าบ่าวเนี่ย

เจ้าบ่าวก็ต้องอวยพรลูกชายตัวเอง

แต่จังหวะตอนพูดถึงลูกสะพ้ายคุณผู้ชม

แม่แม่จะพูดอย่างนี้จริงเหรอ
ไม่มีอะไรดีเลยจ้ะตื่นสายกินเหล้าเที่ยวทุกอย่างเลย
แต่ประทับใจที่สุด

มารักฉัน อยากบอกทุกคนเลยสะใภ้ในฝันจ้า

เหงื่อแตกดูหายใจไม่ทั่วท้อง

มันทดแทนกับสิ่งที่พูดมาก่อนหน้าได้ไหม
แต่อย่างน้อยนะอย่างน้อยแม่มีประโยคเด็ด

หยุมหัวแล้วลูบหลังฮะแบบนี้

จบแบบ happy ending เลยฟังทีแรกคือ
เสื้อแดงนั่นคือแม่ของเจ้าบ่าวนะ

ลูกสะพ้ายฉันไม่มีอะไรดีเลยจ้า
ตื่นสายกินเหล้าเที่ยวทุกอย่างจ้า

แต่ทิ้งท้ายว่าประทับใจลูกสะพ้ายมากเพราะลูกสะพ้ายรักเธอเท่านั้นแหละฮะ
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจมาเลยครับฮือฮาฮือฮา
เจ้าของคลิปเนี่ยขึ้นแคปชั่นว่าความประทับใจของแม่ผัว แม่ผัวในฝัน เออ

ข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้คุณผู้ชมฮะ ตัวคุณแม่สามีคนที่พูดเนี่ยนะคนที่ถือไมค์พูดเนี่ย
คุณแม่เป็นแม่ค้า แล้วก็สนิทสนมกับลูกสะใภ้อยู่แล้วทำไมทำไมสนิทกัน อ๋อ ค่ะอืม
ตี้กันบ่อยฮะ ปาร์ตี้กันบ่อย ดื่มด้วยกันเองนี่แหละ แล้วก็แย่งไมค์กันร้องเพลงด้วยเออ เออ
แล้วครอบครัวของสามีก็รักลูกสะใภ้รายนี้รักเหมือนลูกสาว ก็หยอกเล่นหยอกเล่นกันบนเวทีครับอืม
นี่ฮะ อืม

แต่งเมื่อไหร่เชิญพี่พูดบนเวทีได้เลยค่ะ